ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ไม่ใช่อะไรนะ
คนที่เขาตั้งใจแบ่งข่าวนี้มา
เพื่อพี่โดยเฉพาะเลย

หรืออยากให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างนี้หรือเปล่า
ที่ต้องทำใช่ไหม

ศรีภรรยาถูกใจสิ่งนี้เพราะสามีคลั่งรักซะละเกิน
ก็มาแก้มใสเอ้ยพ่อกับแม่มึงเนาะ กูละสงสารจริงๆ
สงสารกูเนี่ยเมื่อไหร่
มีทะเบียนสมรส มาไว้ มีอยู่จากประสบการณ์ของผม

ผมไม่รู้นะพี่อย่ามาโกรธผมนะ เออ

เออ ดอมหัวเราะอะไร

ไว้ที่กระจกรถกระบะนะครับระบุสถานะชัดเจน

ขับไปทั่วเมืองแล้วครับงานนี้ทำเอาสาวโสดที่ขับรถตาม
ทั้งขำทั้งสงสารตัวเองอยากจะมีแบบนี้บ้างจัง
แต่พี่เบิร์ตเอาจริงเห็นแบบนี้ตำรวจไม่จับเลยอะ
ทำไมอะ รถมีทะเบียน อย่างนี้เลย ไม่ใช่ทะเบียนรถนะ คนละทะเบียนคนละทะเบียน เอาเหรอ
งานนี้บรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะครับ
เช่นต้องแบบนี้แหละครับสมัยนี้รถคันนี้ตำรวจไม่จับนะฮะ
อย่างที่น้องน้ำแข็งบอกมีทะเบียนมีทะเบียน
มีการเรียกร้องให้เอาทะเบียนโสดมาแปะบ้างอยากจะติดโชว์บ้าง
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะถามสดตอนนี้เลย
ดอมโสดป่ะ อะไรนะครับ โสดครับยังไม่แต่งงานครับ โสดหรือเปล่า

ทำไมดูตอบยากจังอะดอม

ต้องเอาใบอะไรมาแปะหน้าผากผมไหมเนี่ย
ถ้าพี่เป็นผู้หญิงพี่เสียใจตกลงจะตอบไม่ตอบ ไม่ตอบ
ไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบขอโทษขอโทษนะเป็นเรื่องส่วนตัว
เออพี่เบิร์ตแล้วยังไงอะท้ายรถพี่จะแปะไหม เออจะแปะไหมอะ
ไม่คือเดี๋ยวมันสติ๊กเกอร์มันกาวมันจะติดกระจกติดฟิล์ม